เจ้าเก่าเจ้าเดิมเริ่มกันที่แม่ฮายอภพรกันเลยดีกว่านะคะ
ซื้อเป็นปึกเป็นปึ้งทุกครั้งแหละ
แต่บอกเลยว่ารอบนี้ดวงดีไม่ไหวจ้า
แกก็เลยโพสต์คลิปขณะที่ตรวจลอตเตอรี่คุณผู้ชม
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าไม่โบ๋จ้า
แม่ฮายเนี่ยฟาดไปเลยจุกนะถูกรางวัลเลขหน้าสี่สองหนึ่งเนี่ยถูกมาห้าใบ
เลขหน้าหกหกหกเนี่ยอีกห้าใบและเลขท้ายหนึ่งหกศูนย์อีกสิบห้าใบค่ะ
รวมแล้ว ยี่สิบห้า ใบ ดิฉันคำนวณมาให้เสร็จสับแล้ว เตรียมรับเงินเลยจากคุณปาน
แสนบาท คนมีโชคที่แท้ทรูคุณผู้ชมเนี่ยแบบนี้แหละ ปังไม่ไหวจริง
จากแม่ฮายไปต่ออีกหนึ่งสาวค่ะพี่ดาวมยุรีค่ะคนนี้ก็เฮงปั๊วปังมาก
ลงรูปที่ถ่ายกับรถยนต์หรูนี่คันนี้เลยนะฮะป้ายทะเบียนรถเขาเนี่ยสอเสือสอง
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าขอบคุณแม่ย่านางที่ให้โชคมาเบาห้าใบจ้า
แล้วรูปถัดมาก็อวดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขสองสามเนี่ยคุณพี่แกซื้อดูสินี่ ห้าใบรับเงินไปเลยเหนาะๆหนึ่งหมื่นบาทค่ะ ค่ะ
คนดวงดีงวดนี้ยังไม่หมดค่ะยังมีอีกหนึ่งคนแม่อ๋อมสกาวใจคนนี้บอกเลยว่าเป็นขาประจำค่ะ
ล่าสุดเธอโพสต์รูปกับลูกชายค่ะถือลอตเตอรี่ยิ้มหน้าบานกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เขียนข้อความไว้ด้วยบอกว่างวดนี้มานะคะ ซื้อไม่เยอะเพราะว่าซื้อปีเกิดของเจ้าพ่อจอมทัพ
ถูกเลขท้ายสามตัวทั้งหมดแปดใบแถมยังถูกเลขท้ายสองตัวอีกหนึ่งใบด้วย
งานนี้นะคะก็ต้องขอบคุณปีเกิดเจ้าพ่อจอมทัพ สองพันห้าร้อยหกสิบ ปังจริงๆนะคะ
บอกเลยว่ารับทรัพย์ไปงวดนี้เนี่ยเกือบเกือบสี่หมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ
เราต้องเรียกเขาเจ้าพ่อแล้วนะเพราะว่าน้องจอมทัพเนี่ยหยิบมาถูกทุกงวดเลย
ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะแม่สุนารีเขาก็มาเหมือนกันเรียกว่ากลับมาลุ้นทั้งทีเนี่ยไม่เสียหน้านะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างตัวแม่นะรีบสะกิดแม่ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าแม่รู้ตัวหรือยัง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่เห็นเคลื่อนไหวในโซเชียลเลยหลังจากผลสลากออกนะคะ
แต่เราจะขอเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่สุเคยบอกกับเราบอกว่าขอพักเสี่ยงโชคก่อนแป๊บนึงขอพักไปทำใจก่อน
กลับมางวดนี้ สิบหก สิงหาคมค่ะแม่จัดไปจุกๆลอตเตอรี่เกือบหนึ่งร้อยใบ
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้นะเป็นคลิปที่แม่เขาโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้เราก็ตามไปส่อง
แอบเห็นเลขตรงเป้าเลยเลขท้ายสองตัวสองสามนั่นแหละเข้าเป้างวดนี้
แต่ว่าตอนนี้นะคะใครอยู่ข้างแม่สะกิดแม่หน่อย
เรียกแม่หน่อยว่าแม่ไปตรวจลอตเตอรี่ก่อนรู้ตัวหรือเปล่าว่าถูกแล้วเนี่ย
ตัวแล้วก็ได้นะน่าจะล็อกบ้านเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้นะคุณผู้ชมนะแสดงความยินดีกันไปกับคนดังดวงเฮงดวงปังกันทั้งหลายไปแล้วนะ
ส่วนคนที่ยังต้องลุ้นเหมือนพวกเราในงวดต่อไป
นี่คนนี้เลยพี่นุ้ยสุจิราค่ะ
คำอะไรที่วันนี้คนไม่อยากได้ยินมากที่สุด
จะเป็นคำไหนนั้นไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ทำอะไรที่วันนี้คนไม่อยากได้ยินมากที่สุด
คุณไม่ถูกรางวัล แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่

ดิฉันก็ไม่อยากได้ยินเหมือนกันคำนี้แต่ได้ยินมาตลอดเลยค่ะ
อะไม่เป็นไรนะคะพี่นุ้ยงวดหน้ายังมีใหม่เสมอค่ะ
ส่วนอีกคนนึงที่ต้องอกหักเหมือนกันในงวดนี้นะคะ
พี่เอสุภาชัยค่ะพี่เอเนี่ยโพสต์คลิป

พร้อมกับเขียนแคปชั่นอินละครหน่อยๆไงนะว่าหลังจากที่เมเมขลาเนี่ยนะแม่เบี้ยของพี่เอนะรู้ผลลอตเตอรี่เนี่ยห้ามคุณเมย์แล้วก็ไม่ฟังค่ะความรู้สึกก็ตามเพลงเลยเดี๋ยวไปดู inner ของเมขลาเวอร์ชันพี่เอหน่อยค่ะ
ไม่ถูกลอตเตอรี่แต่ทำคลิปมาแบบนี้ถูกอกถูกใจหลายคนกดไลค์ให้เลยค่ะแต่แอบกระซิบนิดนึงพี่เอเป็นสาวเป็นนางผ้านุ่งหลุดแบบนี้เต็มไปนะ
หลายคนที่ลุ้นไปตามๆกันลุ้นว่าพี่เอร้องเพลงอะไร เพราะเหมือนปากจะไม่ค่อยตรงกับเสียงเพลงสักเท่าไหร่ เออเห็นพี่เอ ควรขึ้นซับด้วยค่ะ